ถามคุณผู้ชมแล้วก็คุณภาคภูมิด้วยค่ะว่าเคยได้ยินชื่อเทพเจ้าสายรุ้งกันไหมคะ

คือเหตุการณ์นี้เนี่ยที่มีเทพเจ้าสายรุ้งเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะว่าก่อนหน้านี้ที่อำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย
มีผู้ชายไปก่อเหตุกราดยิงหมู่บ้านหนึ่ง

ใช่เมื่อวานนี้ทำให้คนตายไปสามคนเจ็บอีกเจ็ดคน
หนึ่งในผู้ตายเป็นเด็กผู้หญิงอายุสี่ขวบเท่านั้นเอง
ซึ่งพอตำรวจรวบตัวคนร้ายได้เขาบอกว่า
เขาไม่ได้ทำนะแต่เขาถูกเทพเจ้าสายรุ้งครอบงำ
ค่ะ ทำไมมายิงคนอื่นแบบเนี้ย
นี่เป็นนาทีที่ตำรวจสพแม่สวยรวบตัวนายอนุชานะคะ
คนที่ก่อเหตุกราดยิงชาวบ้านที่หมู่บ้านป่าเกี๊ย

ตายไปสามเจ็บอีกเจ็ดค่ะชาวบ้าน
นะคะที่เขาโกรธแค้นกันมากเป็นเพราะว่า
หนึ่งในผู้ตายค่ะคือเด็กผู้หญิงอายุแค่สี่ขวบ

เจ้าหน้าที่พยายามปั๊มหัวใจสุดชีวิตแล้วนะคะ

พ่อแม่ร้องไห้แทบขาดใจค่ะ
ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตำรวจนำตัวนายอนุชาออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหาสอบสวนเพิ่มเติม

วกไปวนมา เขายืนยันว่าไงรู้ไหมคะ ใช่ฮะ

ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้หลอนยาบ้าด้วย
สาเหตุเป็นเพราะว่าเขาไปขัดคำสั่งพระเจ้าเลยถูกอำนาจมืดจากเทพเจ้าสายรุ้งครอบงำ ผมถูกซาตานหลอกใช้ ซาตานเป็นคนเตรียมการแต่ผมไม่ใช่คนทำ เพราะฉะนั้นผมไม่ขอโทษญาติผู้เสียชีวิตเพราะผมไม่รู้ตัว โอ้โห อันนี้คืออำนาจของสายรุ้ง

จีบสีนี่มันไม่ยุติธรรมเพราะว่า

พี่เมายาป่ะครับพี่พี่เสพยาไหม

มีอะไรจะขอโทษผู้ตายทั้งสามคนไหมครับเรายิง
ตอนนี้คือขอให้เป็นจริงครับว่าสิ่งที่

อันนาคเหล่านั้นคือตั้งแต่เข้างานผมคือเขาบอก
มนุษย์โลกนี้ไม่ใช่มนุษย์อีกแล้วเขาบอกว่า
มันไม่มีสิ่งมีชีวิตที่เหมือนมนุษย์

ข้องานผมนั่นก็คือสั่งการ

นี่นักข่าวถามเลยถามพี่เมายาหรือเปล่า

เขาบอกเขาไม่ได้เมายาเขาไม่ได้เสพยา
คุณรู้ไหมว่าเขาคิดว่าเขาเป็นใคร
เขาบอกว่าเขาเนี่ยถูกพระเจ้าส่งมาทำงานบนโลก

แล้วตัวเขามีไฟคล้ายกับกลุ่มดาวทั้งเจ็ด
เหมือนการ์ตูนเรื่องหมัดเทพเจ้าดาวเหนือค่ะ

เขาว่าอย่างนั้นไม่รู้จริงนะแต่

ผลออกมาบอกเสพเฮโรอีนด้วยซ้ำเลยมั้ง

ผู้ว่าเชียงรายลงพื้นที่ให้กำลังใจครอบครัว

แล้วก็มีพมมาชี้แจงเรื่องเงินเยียวยาด้วย

นุชาเนี่ยเสพยาบ้ากับเฮโรอีน

เสพไม่ได้ใช้ยาเสพติด

เรื่องของเรื่องเหตุการณ์คือทะเลาะกับแม่และน้องชาย
แม่ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านกับคณะกรรมการหมู่บ้าน

ช่วงสายเมื่อวานนี้อนุชาออกจากบ้านในตำบลวาวีอำเภอแม่สวย
ไปขโมยลูกซองยาวและกระสุนที่บ้านอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ยิงหมูตายก่อน หลังจากนั้นเดินไปที่บ้านป่าเกี๊ยะที่อยู่ตำบลใกล้กัน
เจอใครปุ๊บยิงปั๊บไม่เลือกหน้า

ดันผ่านมาเจออนุชาโดนยิงปั้งเข้าไป
ครับ จากนั้นก็เดินต่อไปแล้วก็ไปยิงน้องผู้หญิงวัยสี่ขวบน้องปุณณดาแม่อุ้มอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ยิงใส่กลุ่มคนที่นั่งคุยกันอยู่บ้านถัดไป โดนนางนาโบเสียชีวิตลูกสาวบาดเจ็บ
หมู่บ้านเลยนะคะ อนุชาวิ่งไล่ตามไปยิง ตายตรงนั้นเลย อืม
ย้อนกลับมาอีกมาหลบในห้องน้ำกลางลานหมู่บ้าน
จนกว่าตำรวจเนี่ยบุกเข้ามาแล้วจับได้ค่ะ
ก่อนที่จะมาไล่ยิงคนเนี่ยยิงหมูตายมาก่อนใช่ไหม
ศพแรกคือหมู ระหว่างทางที่ไล่ยิงคนตามบ้านที่เดินผ่านมาเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะพอขโมยปืนเสร็จปุ๊บยิงหมูตายก่อนศพแรก อันนี้จุดที่ยิงหมูนะ
แล้วระหว่างทางที่มาไล่ยิงคนเนี่ย ก่อนที่จะยิงบ้านของเด็กที่ว่าแม่เขาอุ้มน้องสี่ขวบอยู่อะ
ไปยิงหมากับแมวเขาตายก่อนด้วยนะ ยิงหมากับแมวตายก่อนด้วย
คือเอาเป็นว่าเดินไปตรงไหนเห็นอะไรมีชีวิตน่ะยิงหมดเลย โอ้ ค่ะ นี่หมา แล้วก็แมว
แล้วพอหันขึ้นมาเจอแม่เขายืนอุ้มเด็กอยู่ค่ะยิงเข้าไป นั่นอะ
ซึ่งกระสุนเนี่ยไม่โดนแม่แต่ว่าโชคร้ายมากนะฮะไปโดนลูกก็คือเด็กที่เขาอุ้มอยู่เนี่ยคือน้องคนนี้
ใช่น้องปุณดาอายุสี่ขวบแม่อุ้มอยู่เข้าก้นกบซ้าย
แล้วหันไปเจออีกบ้านหนึ่งที่เขานั่งกันอยู่ เป็นกลุ่ม หน้าบ้านนั่งคุยกันอยู่
ไปยิงใส่เขาอีก โอ้โห ยิงทั้งกลุ่มนั้นเลย
แล้วก็เดินไปบ้านถัดไปที่มีผู้หญิงกับเด็กอายุห้าขวบยิงอีก
คือไล่ยิงไปเรื่อยค่ะ บอกคำสั่งเทพเจ้าสายรุ้ง
เทพเจ้าสายรุ้งครอบงำเขาซาตานหลอกใช้เขา
ความจริงเสพทั้งยาบ้าทั้งเฮโรอีน ซาตานที่ว่าก็คือยาเสพติดนั่นน่ะแหละค่ะ
วันนี้มีการจัดงานศพขึ้นนะคะโอ้โหแน่นอนบรรยากาศในหมู่บ้านนะคุณผู้ชม
เศร้ามากก็นำร่างผู้ตายมาจัดพิธีทางศาสนา
ญาติคนในหมู่บ้านเขาก็มากันนะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามีเสียงสะท้อนมาว่า
มันมีการให้ความช่วยเหลือล่าช้าไม่ว่าจะเป็นงานศพนายจระที่เสียชีวิตทันที
กว่าพมจะมาคุยกว่าจะอะไรเนี่ยนะคะคือมันก็มีเสียงสะท้อนมาแบบนั้น
ส่วนงานศพของน้องปุณณดาเขาบอกเศร้ามากจริงๆพ่อกับแม่ออกมาเล่านาทีสูญเสียค่ะว่า
ตอนแรกได้ยินเสียงปืนคิดว่ามีงานศพในหมู่บ้านและมีการจุดประทัด
ก็ยังพาลูกไปซื้อขนมอยู่เลย
พอกลับบ้านเอกใจให้ลูกชายรีบปิดประตูบ้านแล้วบอกให้ลูกชายวิ่ง
จังหวะที่เธอกำลังอุ้มน้องปุณดาและกำลังคือนั่นคือจังหวะวิ่งหนีอะค่ะ

แม่บอกว่าต่อให้อนุชาถูกประหารชีวิต
ก็ทดแทนชีวิตลูกแม่ไม่ได้
พอจังหวะที่อุ้มลงมันอยู่ข้างหลังแล้ว

ใช่เห็นสิพอจะเอาลงอย่างนี้คือแบบ

ใช่แล้วมือลูกสาวก็แนบนิ่งเลย

คนร้ายไปทางโน้นเราไม่ต้องกลัวมาช่วยเราก่อนอย่างนี้
แล้วก็พอพอมาพอพอไม่มีใครช่วย
อันนี้ก็นั่งนั่งลงสักพัก
แล้วก็มีผู้ชายหนึ่งคนอะพี่พี่คนนั้นที่บอก

อันนี้ก็บอกไปเลยเพราะว่าเพราะรถนี้รอรถใหญ่ไม่ไหวแล้วไง
เด็กบริสุทธิ์เนอะแต่ทำไมมันทำให้เด็กแบบเนี้ย
แล้วก็คือตอนนี้คือถ้าจะให้เขาประหารชีวิต
เอากฎหมายอย่างนี้ก็มันไม่คุ้มอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาชีวิตเขาหนึ่งชีวิตคือเขาจบชีวิตไปสามชีวิตไง
เขาน่าจะหลอนเองไม่ไม่น่าจะเกี่ยวกับพระเจ้าอะไรเลย
เพราะว่านี้ยาเสพติดคือกินแล้วก็เมาหลอนอยู่แล้วทุกคนก็รู้เนอะ
อีกครอบครัวหนึ่งที่ต้องสูญเสียคือครอบครัวของนางสาวจิรดานะคะ
ตัวเธอเนี่ยบาดเจ็บแต่แม่เธอตายเลยค่ะ
นางสาวจิรดาพูดคำเดียวสั้นเลยว่า
อยากให้ประหารชีวิตไม่ใช่แค่ติดคุก
บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเธอกับแม่มาเยี่ยมญาติ

ครั้งสุดท้ายที่เห็นแม่แม่หน้าซีดมีแต่เลือด
พระเจ้าช่วยด้วยแม่ยังไม่อยากตายแม่ยังมีเด็กน้อยต้องเลี้ยงอยู่

บอกต้องหลบอยู่ในบ้านเกือบสองชั่วโมงเพราะผู้ใหญ่บ้านประกาศห้าม
ถึงแม้จะแจ้งตำรวจแล้วก็กลัวไม่ปลอดภัย
แต่อาการของแม่มันสาหัสมันรอไม่ได้
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล

ไปดูที่บ้านของนายอนุชากันหน่อย
ที่เขาบอกว่าซาตรงซาตานอะไรครอบงอมเทพเจ้าสายรุ้ง
ที่บ้านมันมีของอะไรที่เขาเอ๊ะ นอกจากยาเสพติดแล้วมันมีอย่างอื่นไหมนี่นี่มีกระดาษแผ่นนี้ เขียนคำว่า หนึ่งห้ามมีพระเจ้า แล้วก็ออ่างอะไรสักอย่าง แล้วก็มีเขียนหนึ่งอีกอันหนึ่งแล้วก็เป็นลักษณะอะไรไม่รู้คือเป็นกระดาษที่ถูกเผาแล้วนะคะ แต่ยังเผาไม่หมดด้วย ครับ อืม
ดื่มเหล้าด้วย ทำลายข้าวของก่อนแล้วทำร้ายแม่ก็แล้วทำร้ายเขาก็แล้ว ครับ
ตัวเขายังเคยถูกไล่ยิงถูกตีจนแขนหักด้วยซ้ำ
แต่เขาก็ให้อภัยมาตลอดเพราะเห็นว่าเป็นคนในครอบครัว
แต่ครั้งนี้อยากให้พี่ได้สำนึกจริงว่าสิ่งที่ทำมันเป็นยังไง
เขากินยาแล้วก็แบบว่ากินเหล้าแล้วมันอารมณ์มันชั่ววูบมันบ้าครับ
รั้งนี้ก็คือว่าเอออันนี้มันก็ทำเกินไปเนอะ
โดนไปเรียบร้อยเลยนะคะทั้งพยายามฆ่าทั้งฆ่าคนตายด้วยนะคะเบื้อง
ต้นคุมตัวฝากขังสารเรียบร้อยแล้วค่ะและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย
ได้ออกมาชี้แจงถึงเสียงสะท้อนที่บอกว่าทำไมเข้าไปช่วยเหลือล่าช้า
ตอนนั้นตำรวจบอกว่าคือตอนนั้นเป็นสถานการณ์ฉุกเฉิน
ต้องเน้นจับผู้ต้องหาควบคู่ไปกับการช่วยเหลือคนเจ็บ
อาจจะทำให้เหมือนกับการเข้าไปช่วยเหลือคนเจ็บได้ทำได้ล่าช้า
คือเหมือนเขาต้องเขาต้องจัดการผู้ต้องหาก่อนด้วยเพราะผู้ต้องหายังคลุมคลั่งและมีปืน
คือพื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่ห่างไกลด้วย ค่ะ
แล้วตอนที่เกิดเหตุตอนที่ไปถึงที่เกิดเหตุใหม่เนี่ย
มุมหนึ่งก็คือมีคนเจ็บ ใช่เจ็บสาหัส ค่ะ แล้วก็คนตาย
แล้วอีกมุมหนึ่งก็คือต้องไปไล่ตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุซึ่งยังมีปืนอยู่

สุดท้ายต้องไปเอาแม่เข้ามามาช่วยเจรจาเกลี้ยกล่อม
แล้วนายคนนี้ชื่ออะไรนะอนุชาใช่ไหม
เนี่ยที่เอาแม่มาเนี่ยก็ยอมวางปืนแล้วก็ยอมมอบตัว

โอ้โหคือถ้าฟังจากน้องชายเขาบอกว่าที่บ้านเนี่ยก็โดน
ใช่ น้องโดนไล่ยิงโดนทำร้ายจนแขนหักมาแล้วอะใช่ไหมโดน
นี่คือหนึ่งในปัญหาที่เกิดขึ้นณขณะนี้ ค่ะ
เพราะหลายคนหลายครอบครัว พาไปบำบัด
จับกลุ่มอะไรไปก็แล้วแต่ออกมาเนี่ยเดี๋ยวหาซื้อได้อีกแล้ว ก็เสพอีกติด

รู้เหมือนอนุชาเนี่ย เสพยาเสพติด
คลุมคลั่งเคยทำร้ายคนในบ้าน
แต่สุดท้ายเนี่ยพอการจัดการมัน
ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเขาก็อาจจะไม่รู้เขา
จะจัดการยังไงได้ดีกว่านี้หรือเปล่าบางบ้านก็ทิ้งไปเลยใช่ไหมตามข่าวอะ
ใช่บางครั้ง ตัดหางปล่อยวัดไปเลย ปล่อยปล่อยให้อยู่บ้านคนเดียวไปเลย
แล้วสุดท้ายมันก็จะเกิดแบบอนุชา อย่างเงี้ย วัน ที่แบบมันพีคสุดผมก็รู้สึกเพราะว่าผมก็ สติ ขอโทษครับอืม
มันก็ถือปืนออกมาแล้วก็ไล่ยิงไปทั่วเลย ใช่แล้วก็มีคนเคราะห์ร้ายจาก